อีกเรื่องหนึ่งเราเคยนำเสนอกันไปแล้วเรื่องของประหลัดใหม่ที่เพิ่งเข้าไป
ทำหน้าที่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์

แล้วพอไปปราบปรามยาเสพติดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ส่งข้อความมาข่มขู่
โดยบอกว่าระวังกินลูกปืนวัยรุ่นถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะคะ

ตอนนี้ผู้ปกครองก็นำตัวเยาวชนชายอายุสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของเฟซบุ๊คลายนี้เนี่ยมามอบตัวกับตำรวจนะคะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเครือขายยาเสพติดเลยนะ
อันนี้ทางผู้ปกครองเขาพาตัวเยาวชนมาค่ะ
หลัดอาวุโสอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
เพราะไม่พอใจที่ประหลัดที่เพิ่งจะย้ายมา

และก็เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษนวลดินแดงได้ประมาณแค่สองเดือน
เขาก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่

แต่ประหลัดอำเภอคนนี้ก็ไม่ได้แสดงท่าทีหวัดกลัวอะไรนะคะ

เป็นการทำตามหน้าที่ซึ่งก็ไม่เคยทะเลาะหรือว่าโกรธเครื่องใครค่ะ
หลังข้อความดังกล่าวมีการเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแล้วครับ
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ท้าทายเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำก็บอกว่า
ผู้ปกครองของวัยรุ่นคนที่ปรากฏในเฟซบุ๊กนี่แหละ
นำตัวเยาวชนชายอายุสิบห้าปีคนนี้
มอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรโนนดินแดงแล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นเจ้าของเฟซบุ๊ก
และส่งข้อความไปหาประหลัดจริง
แต่ว่าทำไปเพราะว่าความคึกขนอง
ไม่ได้มีเจตนาจะข่มขู่ท่านแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ายาเสพติดด้วยนะครับ เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้วก็กระทำลงไปโดยความคึกคะนองนะครับ บ้านอยู่ที่อำเภอละหานทรายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ทางนายอำเภอปลัดอำเภอแล้วก็เด็กเนี่ยได้ เจอเจอตัวกันแล้ว และคุยพูดคุยกันแล้ว แล้วก็ทางนายอำเภอกับปลัดอำเภอก็เห็นว่าเป็น
แล้วก็คงจะเป็นความคึกขนองครับ
ก็ไม่ได้ ติดใจที่จะดำเนินคดีนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องการข่มขู่ก็จะเป็นเรื่องของระหุโทษนะครับ
ข่มขู่ให้ตกใจกลัวอย่างนี้นะครับ
จากการสืบสวนของงานสืบกองสืบนะครับ
ได้ทำการสืบสวนแล้วไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ทางด้านปลัดอาวุโสอำเภอโนนดินแดงค่ะ
บอกว่าไม่ติดใจเอาเรื่องและไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แต่เบื้องต้นก็ตักเตือนห้ามกระทำพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวซ้ำอีก
แล้วก็บอกว่าผู้ปกครองช่วยอบรมกันอีกทางด้วยก็ดีนะคะ